แม้ว่าตุรกีจะอยู่ในภาวะการเฝ้าระวังสูงสุดนะครับ
แต่ในวันนี้ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่จตุรัสสุลต่านอาเมด
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญใจกลางนครอิสเติลบู
เบื้องต้นนะครับมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ คน
เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของตุรกี
หรือว่า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับ
ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่จตุรัสสุลต่านอาเมด
ซึ่งอยู่ใกล้กับบลูมอสหรือว่าสุเหล่าสีน้ำเงิน
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญกลางนครอิสเติลบูล
มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ คน
เบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันสัญชาติผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ สิบห้า คนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ล่าสุดมีการยืนยันว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันและนอเวย์

ขณะที่ตำรวจก็ได้ปิดพื้นที่เพื่อทำการสืบสวน
และป้องกันเหตุโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำ
เมืองต้นสาเหตุของระเบิดครั้งนี้ยังไม่ชัดเจน
แต่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เปิดเผยว่า
อาจจะเป็นการระเบิดฆ่าตัวตาย
ว่าเหตุระเบิดครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย
ส่วนสำนักข่าวยองฮับสื่อของเกาหลีใต้
รายงานโดยอ้างมะคุเทศที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้บาดเจ็บเล็กน้อย
ขณะเดียวกันยังเปิดเผยว่าเห็นนักท่องเที่ยวจากหลายชาติ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ล่าสุดประธานธิบดีเลเจฟเทยิปอาโดแกน
ของตุรกีกล่าวว่าเชื่อว่าผู้ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายมาจากซีเรีย
ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาตุรกีต้องเผชิญกับเหตุโจมตี
ที่เกิดขึ้นหลายครั้งจากกลุ่มซ้ายจัดในนครอิสตันบูลนะครับ
ขณะที่ความรุนแรงในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ
ระหว่างกองกำลังรัฐบาลกับกองกำลังพักแรงงานเคอร์ดิสถาน
หลังข้อตกลงหยุดยิงถูกละเมิด
ขณะเดียวกันตุรกีก็ต้องเผชิญกับเหตุโจมตี
กลุ่มรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรีย
โดยเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเกิดระเบิดฆ่าตัวตาย
สองครั้งซ้อนในกรุงอังการ่า
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย คน

ชายแดนตุรกีที่อยู่ติดกับซีเรีย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามสิบ คน

ส่วนล่าสุดนะครับกระทรวงการต่างประเทศของไทย

จากการรายงานของสถานเอกอัครราชทูตไทย

พบว่ายังไม่มีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดดังกล่าว